เธอเคยโดนชนมอเตอร์ไซค์ของเธอฮะ

เธอก็ไล่ซื้อตามมาตามทะเบียนของเธอนี่แหละ

เธอก็ถือลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขที่หนึ่งนะ
ไปขึ้นโรงพักลงบันทึกประจำวันไว้

มันตรงกับทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของคันที่

พี่แกก็ตามซื้อมาทุกงวดเลยนะ

นี่แหละดวงเฮงเลยถูกรางวัลที่หนึ่ง

สมจิตบอกเอ้าแล้วถ้าพี่ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนแล้วจะซื้อทำไมอะเนาะ

พี่เขาบอกเงินรางวัลที่ได้มาในอันดับแรกเลย

ถ้าปลดหนี้หมดแล้วนะเงินที่เหลือเนี่ย
จะแบ่งให้ลูกอีกสองคนที่กำลังเรียนอยู่
ก็ถือเป็นทุนการศึกษาต่อไปครับ

จะมีเหลืออีกไหมฮะแม่ถ้ามีเหลือก็นึกถึงผมด้วยนะ